พาคุณผู้ชมไปที่บ้านหลังนี้ค่ะอยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
คือเพื่อนบ้านบอกว่าได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากบ้านหลังนี้
คือกลิ่นโชยมาหลายวันมากจนแจ้งตำรวจว่าช่วยหน่อยช่วยไปดูที่บ้านหลังนี้หน่อย
ปรากฏว่าคุณผู้ชมคะบ้านหลังนี้นะคะลูกชายอายุหกสิบสี่อยู่กับศพแม่
แม่เนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่สิบห้าธันวาคมปีที่แล้ว แล้วอยู่กับศพแม่ยาวมาจนถึงทุกวันนี้ โอ้
คือแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วเสียชีวิตอยู่บนเตียง
แล้วอยู่บนเตียงยาวตั้งแต่เสียชีวิตเมื่อกลางเดือนธันวามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ก็ผมอยู่คนเดียวจะไปมีอะไรล่ะครับ ก็ก็ไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรก็จบครับ
ไม่จบไม่ได้เขาแจ้งไป ไม่มันจบเขาไม่จบครับมันจบยังไงครับมันไม่จบยังไงครับ เอางี้นะ เอางี้นะผม ถ้าถ้าถ้าผมขอให้เข้าไปดูแล้วลุงไม่ดูเนี่ย เดี๋ยวผมเข้านะผมเข้าโดยไม่ขอ เอาเข้าไม่ได้ครับเข้าเข้าผมแจ้งความบุกรุกเลยครับ เอาเอาเอาเอาเอาเอางี้ได้ไหมครับ ให้ท่านเข้าไปคนเดียว ให้ท่านเข้าไปคนเดียว ไม่เป็นไร ใช่ ไปคนเดียวก็ได้
คุณลุงเจ้าของบ้านนะคะ นายสุภชัยสุทธิวิวัฒน์อายุหกสิบสี่นะคะ ตำรวจเจรจาสามชั่วโมงนะ สามชั่วโมงถึงจะยอมให้เข้าไป ครับ เออ สามชั่วโมงฮะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปแล้ว พอเจ้าหน้าที่เข้าไปคุณลุงร้องไห้เลยคุณลุงบอกว่าในบ้านมีศพแม่ แม่นอนอยู่บนที่นอน ใช่แกรู้แกเลยยังไม่อยากให้เจ้าหน้าที่เข้าไปแกบอกว่าแกรัก โอ้โห แสดงว่าแกรู้
มากค่ะ แม่คือเสียชีวิตตั้งแต่สิบห้าธันวาคมปีที่แล้วแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงและเสียชีวิตอยู่บนเตียงตรงนี้แล้วก็ศพอยู่

คือเพื่อนบ้านแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบอะค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไป
คุณแม่ก็คือนางชวรีสุทธิวิวัฒน์อายุแปดสิบเก้านะคะ
คือผิวหนังเนี่ยแห้งเหลือแต่กระดูกแล้วอะค่ะคุณผู้ชม
ไม่มีร่องรอยต่อสู้อะไรที่ร่างของคุณแม่ก็ไม่มีบาดแผลอะไร
นายสุภาชัยลูกชายบอกว่าก็รักแม่มาก
รับแม่จากจังหวัดเชียงใหม่มาอยู่ที่บ้านนี้ยี่สิบห้าปี
อายุเยอะมากนอนติดเตียงไปไหนไม่ได้
ดูแลแม่ตลอดกินอาหารเจกันแม่ลูก
แม่เสียชีวิตอยู่บนที่นอนตรงนี้สิบห้าธันวาคม
แล้วอยู่กับแม่มาจนทุกวันนี้ค่ะคือนอนกินอยู่กับศพแม่
เสียตั้งแต่สิบห้าธันวาคม
แล้วคุณตาไม่แจ้งตายเหรอคะทำไมอะคะ?
คิดถึงแม่ครับ
ก็คืออยากอยู่กับแม่ต่อ อยากอยู่กับแม่ต่อ อยากอยู่กับแม่ต่อ
แล้วเมื่อเช้านี้ที่ไม่ให้ตำรวจเข้าเพราะอะไรอะคะ
ก็กลัวกลัวเขาจะเอาแม่ไปครับมันมันช็อกไปเลยนะครับ

เพราะว่าพ่อแม่ผมเสียเนี่ยจู่ท่านก็ไม่หายใจเลยนะ

อยากอยู่กับแม่จนจนจนจนจนวาระสุดท้ายจนจนอยู่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ก็คือเราอยากเราอยากจะอยู่กับแม่จนกว่าเราจะมีชีวิตอยู่แค่ไหนใช่ไหม

นี่ค่ะ อยากอยู่กับแม่ไม่อยากให้ใครนำศพแม่ไปไหนนะคะ โอ้โห
อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะนายบุญมาสมจิตอายุหกสิบสี่ปี
บอกว่านายสุภาชัยเนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยได้สูงสิงกับใคร
แต่ก่อนเป็นข้าราชการนะคะแต่ก็ต้องลาออกมา
ชอบแต่งรถเป็นอุลตราแมนขับไปตามสถานที่ต่างในตัวเมืองแพร่
หนังสือแปลกทำเป็นสกรูปลงหนังสือค่ะ
ทีวีหลายช่องมาทำข่าวอะค่ะที่บ้านก็มีของเยอะ
มีพระพุทธรูปมีภาพวาดมีของขลังมีรถอุลตราแมนในตำนาน
ลักษณะแบบนี้นะคะอืมนี่ค่ะแต่เพื่อนบ้านบอกว่า
ได้กลิ่นเหม็นออกมาจากบ้านของคุณลุงนี่แหละ ครับ
กลิ่นเหม็นมากก็เลยบอกว่าต้องแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยแหละ
ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหน่อยแหละนอกจากกลิ่นแล้วเนี่ยคุณลุงก็เดินออกมา
ทิชชู่ทิ้งถุงดำนกแสกบินมาร้องตั้งแต่กลางวัน
เพื่อนบ้านบอกแปลกจริง ปกติแต่ขยะก็จะบอกว่างนี่นะนี่ก็เอามาขว้างไปถุงไปถุง ต้องเอากระดาษทิชชู่นะซับเลือดซับน้ำหนองอย่างเนี้ยมาขว้าง เอาเอามาทิ้งไว้หน้าบ้านเป็นถุงเป็นถุงเป็น
ทุกวันมั้งครับ อืม เดี๋ยวแต่เขาก็คิดเขาก็อ้วนแต่ว่าก็ว่าเป็นหนูตาย มาเป็นจุกเป็นจุกในบาง เขาว่าเป็นหนูตาย คุณผู้ชมคะตำรวจเนี่ยคุยกับคุณลุงอยู่สามชั่วโมงนะคะพันตำรวจโทภาสกรเจนใจรองผู้กำกับสภ.เมืองแพร่ ตำรวจบอกว่าประโย
นี้ประโยคเดียวคุณลุงยอมให้เข้าบ้านเลย ตำรวจบอกว่าถ้าแม่เสียแล้วให้แม่อยู่แบบนี้เนี่ยนะแม่คงไม่สบายใจ ในฐานะลูกก็ต้องทำให้ถูกต้องตามศาสนา พูดแบบนี้ค่ะ ยังไงฮะ อืม ครับ
คุณลุงใจอ่อน กลัวว่าแม่จะไม่สบายใจกลัวว่าแม่จะเสียใจ
ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในบ้านนะคะ อ่า